งานเป็นข้าราชการอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมนะฮะเบนซ์คันนี้เลิกงานปุ๊บเอาขับรถกลับบ้านนะเป็นมอ
เบนท์รุ่น อี สองร้อย สีบรอนทะเบียนหนึ่งกไก่สเสือสอง
สองห้ากรุงเทพ จู่จู่ไฟมันลุกไหม้อย่างเงี้แหละครับขับขับอยู่บน
ถนนประหลโยธินขาออกช่วงกิโลเมตรที่สามสิบสี่นะฮะ
ที่บริเวณหน้าตลาดนัดบุญคุ้มนะฮะตะบนครองหนึ่งอำเภอครองหลวงที่
ปฐุมธานีนะฮะโอ้โหเธอก็ตกอกตกใจรีบจอดชิดข้างทางนะฮะ
ก็โทรแจ้งดับเพลิงมาช่วยกันฉีดน้ำชาวบ้านก็ตกใจนะครับสุดท้ายก็
ควบคุมเพลิงเนี่ยเห็นไหมฉีดมันก็ดับได้มันก็ไหม้แค่บริเวณฝากระโปรง
ด้านหน้าของรถนะครับ นางสาวรัตนาวันชนะศาสตร์
ยุติธรรมก็บอกว่าก็ขับรถออกมาจากกระทรวงนี่
จะกลับบ้านบ้านอยู่ครองหลวงพอมาถึงจุดนี้
มันมีไฟโชว์ที่หน้าปัดไฟสีกระพริบกระพริบอยู่เนอะเธอก็ไม่ทันสังเกตว่ามันเตือนว่าอะไร
สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมันเร่งเครื่องไม่ขึ้นเอ๊ะสักพักหนึ่งมันขับต่อไม่ได้
ตัดสินใจจอดข้างทางแล้วกันจอดปุ๊บไฟลุกพึบเลยครับนะฮะ
เธอก็ตกใจเนี่ยขับต่อไม่ได้นะฮะบอกรถคันนี้มันใช้สองระบบนะฮะ
แต่แก๊สมันใช้ไม่ได้มานานแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากความขัดข้องของสายไฟต่างของระบบมันหรือเปล่านะฮะ
ทางด้านของรบพอเขาอยู่ในจุดนั้นเขาเห็นเขาเห็นเหตุการณ์และเป็นพลเมืองดี
เขาก็บอกว่าจังหวะที่มันเกิดไฟไหม้นะฮะคนขับยังนั่งทำอะไรไม่ถูกเลย
ตัวรบพอคนนี้ต้องชื่นชมเขาไปเคาะเรียกให้คนขับออกมาจากรถนะฮะ
เอาไปฟังเสียงครับ ตอนนั้นเขาเป็นอะไรอยู่ที่ ที่ไฟไหม้อะเขานั่ง
ไม่อยู่อยู่ข้างอยู่ในคนขับ
เราก็เลยลงมาครับไฟลุกพลึบเลยตอน

ติดแก๊สพอดี อ๋อ คือเรามาเราเห็นตอนไฟลุกหรือว่าไง
ต้องขอบคุณคุณรปภท่านนี้
ที่เข้าไปช่วยเคาะเรียกสติ

งั้นอาจจะบาดเจ็บก็ได้

เมื่อวานรถติดเล็กน้อยนะฮะในช่วงที่มีการเกิดเหตุ